มาจากกลับมาเบรกนี้พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยรออยู่นะคะ
คุณผู้ชมค่ะจำได้หรือเปล่าวันที่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ย
เคยโดนแอบอ้างชื่อแล้วก็เอาเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ

ที่ลงไว้ในแฟนเพจเนี่ย

จนต้องวิ่งโร่ไปแจ้งความให้ตำรวจช่วยสืบนิดนึงแล้วกันนะว่า

คนนี้ไม่ได้มีเอี่ยวกับเพจหรือว่ามิจฉาชีพ
ชักชวนไปเล่นการพนันเลยนะจ๊ะ
ไม่เกี่ยวจริงๆไปฟังเสียงจ้า ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนแล
ตั้งแต่ออกข่าวปุ๊บเขาเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าเป็นอย่างอื่นแล้วก็เปลี่ยนชื่อแต่ว่าเบอร์โทรเรายังติดอยู่เหมือนเดิมเออตำรวจก็กำลังสืบสวนอยู่
ว่าเป็นของตัวจริงมนต์สิทธิ์หรือเปล่า ตำรวจก็สาวสาวไปมันก็ไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ตัวจริง ไม่มีมนต์สิทธิ์. หน่อยเนาะว่าพี่มนต์สิทธิ์ไม่เกี่ยว
อื่นแล้วนะ ใช่นะอย่ามาหลอกคนอื่นเลย อย่ามาหลอกอืมนะคะอะอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่มนต์สิทธิ์เนี่ย
ขอเคลียร์ด่วนเลยเพราะว่ามีคนชอบไปเมาส์

โพสต์อวดเนี่ยถูกลอตเตอรี่ทุกงวดเนี่ย
ที่แท้ก็ใช้กลยุทธ์ไปขอซื้อต่อมาจากแผงลอตเตอรี่

ก็โชว์ก่อนสลากินแบ่งออกด้วยซ้ำนะจ๊ะ
รับรองว่าถูกจริงไม่จกตา
พี่เนี่ยบอกเคยหลอกลวงใครจ้า

คนที่ถูกแล้วแล้วอันนี้ไม่ใช่ผมโพสต์ตั้งแต่
เออยังไม่ออกไปเช็คด้วยอะไรอย่างนี้

ชอบนะคงจะอัดอั้นตันใจจริง
แต่ตามข่าวอะดูบันเทิงไทยรัฐอะ

ล่าสุดตอนสิบโมงเช้า

เอาไปลุ้นเอาเองแล้วกันเดี๋ยวงวดนี้ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะเออนะคะ